มาแล้วครับ
วาไรตี้เกมโชว์เลือกตั้งครั้งแรกของเมืองไทย
ขอต้อนรับคุณเอาเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าด่ว

ที่เราเปิดโอกาสให้บรรดาผู้สมัครเข้าชิง
ตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ได้รับการตอบรับอย่างมากมาย
จากคุณผู้ชมขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ

คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นได้ตลอดเวลา

บรรดาผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่ง

แต่ละท่านที่ให้เกียรติมาร่วมสนุก
เรียกว่าแต่ละคนจี๊ดจี๊ดทั้งนั้น
ไปดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้าง นายวิโรจน์ ลักขณาดิศรผู้สมัครเบอร์หนึ่งผู้หมายมั่นปั้นมือที่จะมาพร้อมชนเพื่อคนกรุงเทพ ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครเบอร์สี่วันนี้มาขอลุยภายใต้สโลแกนเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ นางสาวร

กรุงเทพมหานครมีทางออกบอกรสนา นาวากาตรีสิทธาธิวารี ผู้สมัครเบอร์

ที่หวังจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมคนอื่นไม่เคยทำ เอาละฮะ
ตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งสี่ท่านก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ

หมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์

ขอบพระคุณมากๆเลยครับที่ให้เกียรติกับเรานะครับ
อะถามความรู้สึกกันก่อนดีกว่าว่า
ผมเชื่อว่าช่วงนี้พวกคุณทั้งสี่คนก็ต้องตะเวนไปหลายเวที

แต่วันนี้เป็นรูปแบบวาไรตี้เกมโชว์สนุกสนานกันตามสบาย
พี่สิทธารู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมสนุกกับเราครับ

เพราะว่าเห็นการจัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่มาก
แต่ว่าพอได้รับฟังแล้วว่าเป็นเกมแบบไหนเป็น รายการแบบไหน ครับ
ก็จะเน้นเอาเรื่องของความสนุกสนานเฮฮา
แล้วก็แสดงความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละท่านออกมา
ก็เข้าใจว่าทุกคนก็จะรู้สึกผ่อนคลาย
เอาละฮะขอให้สนุกกับเกมของเรานะครับ
พี่โรสนาแล้วครับรู้สึกไงได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเราครับ

ปกติไม่เคยเล่นเกมโชว์นะเคยจะดู

ใช้คำว่าเล่นใหญ่เลยวันนี้สนุกสนานวันนี้บันเทิงกันสุดขีด
โอเควันนี้พร้อมนะฮะ อ่าขอให้สนุกครับ พร้อมครับนะครับ
และสุดท้ายครับพี่วิโรจน์ ครับ วันนี้มาบันเทิงล้วนๆนะ
ผม วันนี้ก็คิดว่า ต้องการความฮาครับ
ครับ ดีเลยฮะ ผมแนะนำทั้งสี่ท่านอย่างหนึ่งเลย ให้คลายเครียดนะ นะฮะ
วันนี้ผู้คนเนี่ยชอบอะไรที่มัน จริงๆสบายๆธรรมชาติ
ธรรมชาติเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้ทั้งสี่ท่าน
ใช้คำว่าเปิดโหมดร่าเริงอ่าเปิดโหมดร่าเริงคำถามก็คือว่า
เอ๊ะ เราจะเห็นโหมดร่าเริงของแต่ละคนได้อย่างไร
ผมมีคำตอบครับ โหมดล่าเริงของทุกคนนั้นมันจะผ่านท่าเต้น
อ่า เพราะฉะนั้นด่านแรกเลยนะฮะ บอกเลยว่ากองเชียร์ปรบมือกันให้ลั่นเลยนะฮะ
เราจะมาดูสเต็ปการเต้นของบรรดาผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่ง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อะตอนนี้งงเพราะว่าเราแอบ
เราไม่มีการบอกมาก่อนนะฮะ ไม่มีไม่มี ไม่มีในสคริปต์นั้นนะ
ไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณดูตัวอย่างพิธีกร
อ่าหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดโอเคอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นสเต็ปล่าเริงของผม เพราะฉะนั้นเราจะมาดูสเต็ปล่า
เริงแต่ละคนอ่าด้านหน้าโพเดียมนะฮะ
เริ่มจากคุณวิโรจน์มา
โอเคโอเคโอเคโอเคโอเคโอเค เฮ้ย โอ้โห คน

เอาล่ะเพราะฉะนั้นดรเอฮะ

มา ลองดูสเต็ปการเต้นของแก

ดูซะก่อนดูซะก่อน

นี่ผมชอบท่านี้

ผมจะเก็บพี่รสนาเอาไว้เป็นไฮไลท์
ผมรอมากเลยผมรอวันนี้มา

ถือว่าเป็นลูกชิ้นเอาไว้กินทีหลัง

นักบิน เอฟ สิบหก กับสเต็ปการเต้นของเขา

โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห นะนะ โอเคนะฮะ

โอเคถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยม
ทีนี้ไฮไลท์ของเรา

แล้วเมื่อกี้เธอเพิ่งบอกผมว่าไม่เคยเต้นมาก่อน
ถือว่าเปิดซิงพี่โรสนานะฮะมา

ตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นตื่นเอาเอาเอาเอาเอาเอา เอา ช่างมัน เดี๋ยว ช่างมันไม่ยอมเลิก
จังหวะเพลงจบยังมีต่อเนื่องนิดหน่อย

ทั้งสี่ท่านมา สบายใจแล้ว
ผมสบายใจแล้วถือว่าอ่า

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ
เอาอย่างนี้ในกรณีที่

คุณจะเป็นผู้ว่าที่เราพูดคุยด้วยได้
เข้าถึงได้เพราะฉะนั้น

พร้อมครับพร้อมครับ โอเคไปกันเลยครับคุณผู้ชม

เลือกคนรู้ใจ

ไทยรัฐโพลได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของชาวกรุงเทพมหานคร
ได้เป็นโพลพร้อมทั้งมีหัวข้อในโพลอยู่ประมาณสิบข้อ
กติกาก็คือว่าพวกคุณจับฉลากว่าใครได้เริ่มก่อน
และพยายามเลือกโพลที่อยู่ในอันดับ หนึ่งถึง
และคุณจะมีเวลา สอง นาที เพื่อแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับโพลที่คุณเลือกมา
เกมนี้นะฮะใครก็ตามที่เลือกได้ใน top ห้า ถือว่าดี
แต่ถ้าเกิดเลือกเจออันดับหนึ่งโอ้โหเรียกว่าหล่อเลย
แต่สุดท้ายการตัดสินแพ้ชนะจริงๆอยู่ที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ทุกคูหาเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครนะครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูโพลแรกกัน

คนกรุงเทพคาดหวังอะไรจากผู้ว่าคนใหม่

ตั้งใจทำงานไม่เล่นเกมการเมือง
รับฟังเสียงประชาชนอันนี้สำคัญครับแน่นอน

แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว

ทำให้คุณภาพชีวิตคนกรุงดีขึ้น

มีวิสัยทัศน์ทันสมัยก็สำคัญ
ยุคนี้นะฮะก็ต้องทันยุคทันสมัยนะครับ และไม่คอร์รัปชัน
ในสิบข้อนี้น่าจะเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนที่จะเป็นนักการเมือง

แต่ลองมาทายกันดู

ทีนี้เราจะมาจัดลำดับการเล่นกันโดยการจับลูกบอลครับ

ที่ได้เล่นนั่นก็คือ

หมายเลข หมายเลขอ่า

ตีลังกาหมายเลขเจ็ดครับผมโอ้โห ข้าพเจ้าเลือกเอง ตอบเองเลยโอ้โห โอ้โห แม่มือแม่
เอาละเรามาดูข้อไหนอยู่ใน top five
ถ้าเลือกเจอได้อันดับหนึ่งนี่ถือว่าเท่เลย

ข้อไม่คอรัปชั่นซื่อสัตย์ค่ะ

ทำไมมั่นใจว่าข้อนี้ top ไฟว์ แน่นอน
เพราะว่าคนกรุงเทพต้องการนักการเมืองที่ซื่อสัตย์

ยังคิดว่าอันนี้ต้องอยู่ใน top five แน่นอนเลยค่ะน้าเน็ก
พี่โรสนามีเวลาสองนาทีที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

การดิฉันมีสโลแกนนะคะว่า
ต้องหยุดโกงกรุงเทพเปลี่ยนแน่

เรื่องของโครงการวิลิศมาหลาขนาดไหนนะคะ ครับ
แต่ถ้าเราไม่หยุดโกง เราจะไม่สามารถทำสิ่งที่เราต้องการได้อย่าง แน่นอน ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของกทมนั้นเนี่ยมีศักยภาพเยอะ ฮะ
เรามีทั้งงบประมาณมีทั้งวิสาหกิจของกทม ที่จะสามารถทำรายได้ ครับ ครับ
เราจะสามารถนำเอาสิ่งที่เป็นทรัพยากรเหล่านี้กระจายให้กับประชาชนชาวกทมได้อย่างเต็มที่
ฉันมีนโยบายอย่างน้อยที่สุดเนี่ยหลายข้ออย่างบำนาญ สามพัน บาททำได้แน่นอนครับ ครับ
ในเงินทำโครงการต่างๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณมีเงินละส่วนหนึ่ง ครับ
ข้อต่อมาขยะซึ่งมันเคยเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นทรัพย์สิน
แต่เราเนี่ยต้องใช้เงินจำนวน เจ็ดพัน ล้านต่อปีไปทำลายทรัพย์สินตัวเอง
ถ้าเราเปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้ เราจะได้เงินอันนี้มาสำหรับการช่วยเหลือ สวัสดิการอืม ครับ
และถ้าเราทำให้กิจการวิสาหกิจของกทม ทำงานด้วยความโปร่งใส ครับ
เราก็จะมีเงินสำหรับที่จะมาเป็นสวัสดิการ สำหรับผู้สูงอายุในกทม. ครับ

แล้วก็ยังมีกรณีอีกหลายเรื่องนะคะ ทุจริตในเรื่องของขยะก็ทำให้เราสูญเสีย
เพราะฉะนั้นเรียนเชื่อมั่นว่าคนกทมต้องการคนซื่อสัตย์ ไม่คอร์รัปชัน

โอเคอะถามเพื่อนๆดูบ้างเกี่ยวกับในแง่ของไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์เนี่ย

ในการจัดการกับพวกการใช้ดุลยพินิจทั้งหมด
ครับ นะครับเพราะถ้าเกิดยังปล่อยให้ระบบมันใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ อ่า
สุดท้ายก็ไม่พ้นเรียกรับผลประโยชน์อยู่ดี

ไม่อย่างนั้นก็ฮั้วกันแล้วก็งานห่วยๆก็ เป็นความเศร้าความตกระกำลำบากของคนกรุงเทพเหมือนเดิมอะ

พี่เอคิดไงครับเกี่ยวกับในแง่ของไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์

แต่ว่าทุกคนก็พูดได้อะว่าไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์แต่ต้องพิสูจน์ว่าจะทำยังไง
ผมบอกเลยครับนะ ผมเป็นผู้ว่าทุกอย่างเนี่ยเอาขึ้นมาบนโต๊ะ ใช้ระบบออนไลน์นะ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ติดตามได้มันโปร่งใส นะมันรู้ว่าใครทำอะไรอยู่ถึงตรงโต๊ะไหนแล้วอืม
ผู้ว่าก็ประเมินเจ้าหน้าที่ได้ คนที่มาขอบริการขออนุญาตก็ประเมินได้ อ่า
เพราะงั้นแล้วไม่คอรัปชั่นซื่อสัตว์มันต้องทำได้ด้วยทุกอย่างต้องออนไลน์เปิดเผยชัดเจนครับนะ
พี่สิทธาแล้วครับคิดไงกับประเด็นนี้ครับไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์ผมเชื่อว่า
ปัญหาไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์ เป็นปัญหาไม่ใช่ top ห้า ที่จะอยู่ในนั้น น่าจะ top สอง ด้วยซ้ำนะครับ ครับ
ต้องไม่คอร์รัปชันและต้องซื่อสัตย์ถึงจะไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาที่จำเป็นที่ต้องเข้าไปแก้ไข และผมเชื่อว่า
ผู้ว่ากทมทุกคนที่ลงในครั้งนี้เนี่ยก็จะ ต้องโฟกัสในเรื่องนี้ และก็ทำให้เป็นที่ประจักษ์ว่าเราต้องทำอ่า ครับ
ระบบราชการให้โปร่งใส แ ละไม่มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้นครับ ครับ
ยังไงก็ตามแต่เนี่ยผมได้ยินพี่ๆทั้งสี่คนพูดเกี่ยวกับเรื่องไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์
เฮ้ยผมดีใจนะ เพราะว่าในความรู้สึกของคนทั่วไปเนี่ยนักการเมืองกับเรื่องคอร์รัปชันไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันเหมือนมันแปะคู่กันมาตลอดอะอ่า
เอาแล้วมาดูกัน
อันดับสามครับโอ้โหเยี่ยมเลย

เปอร์เซ็นต์อ่าอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะติด

คุณผู้ชมนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
อันดับหนึ่งยังไม่ออกนะครับแล้ววันนี้บอกเลย

กลับมาสนุกกันต่อครับผู้ว่ามหานครท้าดวล กลับมาสนุกกันต่อในผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ
วันนี้หมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์ครับ

และหมายเลขสิบเอ็ดคุณสิทธาครับ

ในเกมแรกของเราครับเลือกคนรู้ใจครับ
กับโพลที่เราตั้งคำถามไปครับ

พี่โรสนาเปิดเกมและเลือกได้อันดับ

นั้นคือหมายเลข
หมายเลขหนึ่งครับผมคุณวิโรจน์

มั่นใจไหมว่าจะเจออันดับหนึ่งเลย

จะพยายาม พยายามนะฮะโอเค
เอาละทีนี้เรามาดูกัน

ความคาดหวังใดในโพลนี้

ทำให้คุณภาพชีวิตของคนกรุงดีขึ้น

ก็ หลายคนก็เจอปัญหาหนี้สิน
ทำมา ค้าขายไม่ได้ค่า ใช้จ่ายสูงใช่ไหมครับ อ่า ครับ อืม
ปัญหาที่เจออยู่ที่หน้าปากซอยก็
เดิมๆจนรู้สึกสิ้นหวังไปแล้ว ครับ

นี่แหละคืออันดับหนึ่งแน่ๆ
คุณมีเวลาสองนาทีเพื่อจะเล่าให้เราฟังครับ
ว่าคุณภาพชีวิตของคนกรุงจะดีขึ้นจากฝีมือคุณได้ยังไง
คุณพร้อมนะครับสองนาทีไปครับ
คืออย่างนี้ครับ ผมคิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินสโลแกน
กรุงเทพชีวิตดีๆใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นชีวิตดี
ถ้าเรามีสตางค์หรือเรามีเงินนั่นเองนะครับ
คือกรุงเทพมหานครเรามีโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ขนาดใหญ่นะครับ
แต่คุณต้องมีเงินใช่ไหม
เรามีโรงแรมหกดาวเรามีภัตตาคารมิชลินอะไรอย่างเงี้ย
เต็มไปหมดเรามีโรงแรมหรูเรามีคอนโดหรู
แต่เรามีคนไร้บ้านเรามีคนที่ถูกไล่ลื้อ
แล้วต้องไปอยู่นอกเมืองใช่ไหมฮะ
แสดงว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองที่มีความสุขจริง ๆ แต่ถ้าเรามีเงิน
ผมคิดว่าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนลำบาก

มีปัญหาคุณภาพชีวิตรายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายก็เหลือน้อยลง

และปัญหาที่เขาเห็นอยู่เดิมๆไม่ว่าเป็นเรื่องน้ำท่วมก็ดี

ผมว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องการให้ผู้ว่าเข้าไปแก้ไขปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ศูนย์บริการสาธารณสุข
คลินิกชุมชนอบอุ่นที่จะทำให้เขาเข้าถึงบัตรทองได้อย่างครอบคลุม
เพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการหาหมอโรงเรียนโรงพยาบาล
หรือแม้แต่เขาก็คาดหวังว่าผู้ว่าจะเอางบประมาณมาเติมสวัสดิการให้กับเขา
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการ

ณวันนี้เนี่ยคนกรุงเทพต้องการการเปิดเมืองแล้ว
ต้องการการค้าการขายให้เหมือนใกล้เคียงปกติ
เพื่อเราทุกคนจะได้ทำมาหากินมีรายได้
และกลับมามีความสุขใกล้เคียงตามปกติสักที
ผมว่าเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่คนกรุงเทพต้องการ
ครับ คุณยังมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ
หรือเรื่องน้ำท่วมนะครับ ทุกคนก็ถามกันเรื่องของอุโมงค์ยักษ์ใช่ไหมฮะครับ

เขาก็ต้องการจัดสรรงบประมาณใหม่ ครับ
ที่ทำให้หน้าบ้านเขาน้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
หรือแม้แต่ทางเท้าที่เขาเดินอยู่ทุกวัน
ทำไมหน้าทำเนียบรัฐบาลเรียบได้

นี่ก็คือสิ่งที่คนกรุงเทพต้องการทั้งหมดครับ
โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ

ในแง่ของคุณภาพชีวิตของคนกรุงดีขึ้น

คุณภาพชีวิตของคนกรุงที่ดีขึ้น

ทำให้คุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพดีขึ้น
คือการตอบโจทย์บรรทัดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ

คุณภาพชีวิตของคนกรุง เห็นด้วยค่ะ
ว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนปรารถนาทุกคน
เพราะว่าเราอยู่เนี่ยเราอยู่เราทำมาหากิน
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราชีวิตเราคุณภาพไม่ดี
อากาศก็เสียน้ำก็เสียขยะก็เยอะพวกนี้
ครับ ฉันคิดว่าคนไม่มีความสุขแน่นอน

ว่าคุณภาพชีวิตของคนกรุงดีขึ้นนี้เป็นสิ่งที่คนกรุงต้องการแน่นอน

แน่นอนครับแต่อยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะเรานะ
ผมว่าคนกรุงเทพอยากให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับ
เขาห่วงลูกเขาก็ห่วงพ่อแม่เขา
ลูกก็เรื่องการศึกษา พ่อแม่เขาเรื่องสาธารณสุขครับ

ซึ่งตรงนี้จะทำให้คุณภาพชีวิตคนกรุงและครอบครัวต้องเน้นอย่างนี้ครับนะ

ที่บรรดาผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งทุกคนเห็นพ้องต้องกัน

มั่นใจนะฮะเอาละมาดูตรงนี้นะฮะ

และโพลในข้อนี้อยู่ในลำดับที่

อันดับที่
ดับที่สองฮะโอ้โห

ทำให้คุณภาพชีวิตคนกรุงดีขึ้น

เอาละตอนนี้รอดไปสองนะฮะ

เอาแล้วหนึ่งกับสี่กับห้ายังรออยู่
เพราะฉะนั้นมาคุณวิโรธเดี๋ยวเหมาสองลูกไปเลย
ลูก นี้คือคน ต่อไปแล้วก็ลูกสุดท้ายเปิดเฉลยดูเหมา สองลูก
โอเคอ่าต่อไปครับผู้เล่นลำดับต่อไป
หมายเลขหมายเลขหมายเลขสี่ครับผม โอเค
โอเคหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
เอาละพี่เอ อันดับหนึ่งยังรออยู่นะ

ก็มีห้าก็ยังได้นะ
หลุดห้านี่อายเพื่อนนะอายเพื่อนนะ
อันนี้ไม่ได้กดดันนะโอเค
แต่ก็กดดันนั่นแหละแต่ก็ กดดันนั่นแหละ เพื่อนเลือกข้อดีๆไปหลายข้อแล้ว
เอาล่ะทีนี้ตัดสินใจเลยครับ
ผมว่านะยังไงเรื่องนี้ต้องเข้าหนึ่งในห้าแน่นอน ครับ
นะฮะนโยบายทำได้จริง อ่าทำไมมั่นใจเรื่องข้อนี้ครับ
เพราะว่าทุกคนก็หาเสียงเนี่ยเขาจะเชื่อได้ยังไงว่านโยบายที่พูดไปทำได้หรือไม่อ่า
ผมว่าเขากังวลข้อนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะ
โอเคเอาละเพราะฉะนั้น พี่เอ คุณมีสองนาที ครับนะ ครับ
เพื่อจะบอกเราว่านโยบายเนี่ยไอการจะทำนโยบายให้จริงเนี่ย
มันทำได้จริงเปล่า หรือว่าบรรดาผู้สมัครก็หาเสียงก็ขี้โม้หลอกเราไปวันๆหรือเปล่า
สองนาทีนะครับ ไปฮะ
ชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมประกาศตั้งแต่วันประกาศตัวว่า
ซึ่งนโยบายเปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนเมืองเนี่ย
มันมาจากการรวบรวมนะครับ
ปัญหาและความต้องการของประชาชนจริงๆ
และตัวผมเองนะผมมาเพราะความมุ่งมั่นอะ
แล้วกทมมันก็เป็นงานช่าง
มันเป็นงานที่เกี่ยวกับงานโยธาถนนทรุดนะครับ

ก็เป็นงานที่เป็นพื้นฐานชีวิตวิศวกรเลยอยู่แล้ว อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องของ คุณภาพชีวิตของคนนะครับ
เรื่องอะไรบ้าง คนก็ห่วงลูกครับนะ
เรื่องการศึกษาผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาห่วงมาก

ที่จะตั้งใจทำให้ หนึ่งเขตมีโรงเรียนที่ไร้รอยต่อ
เรียนตั้งแต่ก่อนอนุบาลจนถึงจบม หก ได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมทำมานะครับ
เช่นเดียวกันเรื่องทางด้านสาธารณสุข
เขาก็ห่วงคุณพ่อคุณแม่เขาว่าจะทำอย่างไร
อยากจะให้หมอมีสาธารณสุขดีใกล้บ้าน
ซึ่งมันทำได้จริงเพราะศูนย์บริการสาธารณสุข

เพียงแต่หมอไม่พอเติมหมอเข้าไปเติมเครื่องมือแพทย์เข้าไป
และอยากจะปิดท้ายนะครับว่าอยากจะเป็นผู้ว่า
ที่นำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการบริการประชาชน

เทคโนโลยีทุกอย่างออนไลน์ตรวจสอบได้ นะครับครับ
แก้ปัญหาของเมืองนะถ้าเกิดกรุงเทพยังต้องไขกุญแจ
สตาร์ทเครื่องสูบน้ำอยู่ไม่ไปถึงไหนครับ

ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาของเมืองให้ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้นโยบายทุกอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสาธารณสุขนะครับ
เรื่องงานช่างซึ่งมันเกี่ยวกับกทมมาก
และอยากจะบอกว่าหลายเรื่องที่นำเสนอไป

เพราะงั้นแล้วผมมั่นใจในทุกนโยบาย

เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับน้าครับ

หมดเวลา

พี่รสนา นโยบายทำได้จริงเนี่ย

เพราะว่าผมโตมากับการที่นักการเมืองขี้โม้แล้วก็
ก็เอาเมื่อไหร่จะทำสักทีอะไรมันจะทำได้จริงไหม จะทำได้จริงถ้าไม่มีการ
จะทำได้จริงถ้าไม่มีการคอรับชันค่ะ
ถือว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่คนกรุงเทพจะต้องกังวลและก็อยากที่จะให้พูดว่าทุกคนทำในนโยบายที่ตัวเองนำเสนอได้จริงอย่างที่ได้พูดไว้ก่อนเลือกตั้งครับอ่าพี่วิโรศไอ้นโยบายทำได้จริงเนี้ยผมว่ามันก็อยู่ในใจคุณเหมือนกันคืออย่างงี้ฮะปัญหาที่ผ่านมาของกรุงเทพเนี้ยฮะสิบปีก่อนย
ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ยอมแก้ถูกป่ะ มันเลยต้องแก้ที่โครงสร้างและที่สำคัญ มันต้องพูดถึงงบประมาณด้วยไงแล้ววิธี การหารายได้ที่เป็นธรรมเพื่อ เอาเงินมาทำโครงการต่างๆมันถึงจะทำได้จริง อ่า อ่า อ่า เอาละฮะผมว่าในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพครั้งนี้ เราจะจับตาเลยครับว่าบรรดาพี่ๆแต่ละคนเขาพูดอะไรมาเฮ้ยทำได้จริงหรือเปล่า คนก็จำได้นะเดี๋ยวนี้นะต้องทำได้จริงนะเพราะฉะนั้น เอาล่ะพี่เอต้อง
ตอนนี้สามออกไปแล้วสองออกไปแล้วมีหนึ่งมีสี่มีห้าหล่นจากห้านี้เมอนะเราเมอนะ มาลุ้นเลยครับนโยบายทำได้จริงอยู่ในโพลอันดับที่ ยังไง แล้วก็ ละมัน มัน

ด้วยอันดับเท่าไหร่นะฮะสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะครับ กลับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลกันต่อครับ ในช่วงที่แล้วนะฮะ
พี่เอก็เรียกว่า โอ้โห ถ้าเป็นฟุตบอลคือแบบว่ายิงเต็มตีน
ได้อันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ที่ต้องลุ้นหนักเลย
ก็คือพี่สิทธาหมายเลข สิบเอ็ด เพราะว่าตอนนี้
ออกไปแล้วสองออกไปแล้วสามเพื่อนก็เอาไปแล้ว

ซึ่งถ้าดูจากอัตราส่วนเนี่ย
อ่าเหลืออีกเจ็ดข้อ
แต่พี่มีตัวเลือกที่ดีอยู่สองในเจ็ด

เลือกไปเพื่อที่จะได้เป็นอันดับสุดท้ายของสี่คน
ผมขอเลือกจะพูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูด
และเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครบรรจุไว้ในนโยบายหาเสียง
คือมาอย่างนี้เลยแทงสวนเลยแต่อันดับอะไรไม่รู้แหละ

ทั้ง สิบ ข้อนี้มี เก้า ข้อที่บรรจุอยู่ในนโยบายหาเสียงของทุกคน
มีข้อเดียวที่ไม่อยู่ของใครสักคน

ผมเอาข้อแรกเลยครับ ตั้งใจทำงานโดยไม่เล่นเกมการเมืองครับ

ไม่มีใครเคยพูดและไม่อยู่ในนโยบายหาเสียง

ได้ที่สิบก็ยิ่งหล่อเพราะมันโผล่เข้ามาได้ยังไง
แสดงว่าคนกรุงเทพบาดเจ็บจากการไม่เล่นเกมการเมือง
จากการที่นักการเมืองเล่นเกมการเมือง เอาเว้ยโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาฉีกตำราเว้ย
ก็พี่เน็กให้ผมที่สี่ หนึ่งสองสาม

นั้นพร้อมนะพี่นะ โอเคผู้ชายคนนี้ไม่รู้ละกูแทงสวน ใช่
กติกาทิ้งเลยโอเคแล้วแต่พี่เลยครับสองนาที

คุณกรุงเทพครับ เราไม่ได้เป็นเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราไม่ได้เป็นนโยบายอะไรดีๆที่ลงตัวนะครับครับ ครับ ครับ
แต่กรุงเทพเป็นวิกฤตซิตี้ เป็นเมืองที่ได้รับวิกฤตมาตลอด ครับ
ซึ่งวิกฤตที่เกิดขึ้นกับกรุงเทพไล่ตั้งแต่วิกฤตการเมือง เวลาปิดถนนก็มาปิดในกรุงเทพนะครับ
วิกฤตโควิด เวลาเกิดขึ้นคนกรุงเทพก็ได้รับวิกฤตหนักสุด

วิกฤตเศรษฐกิจคนกรุงเทพก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่และได้รับวิกฤตจากเศรษฐกิจมากที่สุดครับ
คนกรุงเทพ อยู่กับนักการเมือง อยู่กับทำเนียบรัฐบาลก็อยู่ในกรุงเทพผู้
ว่ากทมก็อยู่ในกรุงเทพเพราะฉะนั้นเขตการเมืองหรือพื้นที่ที่เล่นการเมืองเยอะที่สุดก็อยู่ในกรุงเทพ
คนกรุงเทพ บาดเจ็บ คนกรุงเทพรู้สึกไม่สบายใจกับการเล่นเกมการเมืองมาเยอะครับ

วิกฤตที่ผ่านมาวิกฤตโควิด เราจะเห็นว่ารัฐบาลหรือกทมควรที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีกว่านี้

มีการสั่งวัคซีนมีอะไรต่างๆขึ้นมาซึ่งวัคซีนเนี่ยทุกคนก็เห็น ว่าเป็นวัคซีนที่ทั้งโลกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นวัคซีนที่ดี ครับ
ที่แต่ละประเทศอยากใช้ แต่ของเราก็ไม่ซื้อนะครับ วัคซีนเราไม่ซื้อเรามาซื้อไอ้วัคซีนที่คนไม่ชอบนี่แหละ อืม อืม ครับ
มีครั้งหนึ่งซึ่งผู้ว่ากทมคนที่ผ่านมาบอกว่าจะนำวัคซีนเข้ามาผมเห็นเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
แต่ก็ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ เพราะว่ารัฐบาลไม่ให้นำเข้ามา ก็จะเป็นต้องยกเลิกไปนะครับครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นการที่ทำให้คนกรุงเทพเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดครับ ต้องสูญเสียชีวิตต้องสูญเสียคนที่รักไปเป็นจำนวนมากครับ
ผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลทำได้ดี หรือกทมทำได้ดีโดยที่ไม่เล่นเกมการเมือง จะทำให้คนกรุงเทพตายน้อยกว่านี้อีกอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ครับ

เพราะฉะนั้นโพลนี้ถึงเข้ามาอยู่ในหนึ่งในสิบ
เพราะคนกรุงเทพรู้สึกว่าเลิกเล่นการเมืองสักทีครับ

ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำครับ
ครับเอาล่ะหมดเวลาครับผม โอ้โห

การไม่เล่นเกมการเมือง ก็
ผู้ว่าไม่ควรจะมาเล่นเกมการเมือง

เห็นไหมก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา

เรื่องการไม่เล่นเกมการเมืองของผู้ว่าตั้งใจทำงาน ก็
นี่แหละนะ เพราะว่าไม่อยากให้คนกทมเนี่ยมาเลือกผู้ว่าด้วยความชอบทางการเมือง ก็ข้อหนึ่งบอกแล้วอยากให้เลือกผู้ว่า อืม
ที่นโยบายทำได้จริง นะครับ อืม
นโยบายที่ผลักดันกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการทันสมัยต้นแบบ
ของอาเซียน และดูที่ประสบการณ์ของคนที่จะมาเป็นผู้ว่า อ่า

อ่าคุณลักษณาแล้วฮะ เห็นด้วยค่ะ งานการเมืองโดยเฉพาะในท้องถิ่น เราควรจะสนใจในเรื่องชีวิตของผู้คน ครับ
ในกรุงเทพ แต่ถ้าเราไปเล่นการเมือง ครับ
เรารู้สึกว่าไอ้นี่มันเป็นเรื่องของพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ย
เราก็จะดึงเกมกันแล้วก็โดยไม่ได้สนใจ ชีวิตหรือคุณภาพครับ ครับ
ชีวิตของคนกรุงเทพเพราะฉะนั้น เห็นด้วยนะคะว่าต้องตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่เล่นเกมการเมืองค่ะ ครับ ครับ อ่าเป็นอีกครั้งที่แม่ ต้องบอกเลยนะฮะว่า
เฮ้ยผมมีความสุขนะที่ได้ยินบรรดาผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งเนี่ย
มองเห็นปัญหาในทิศทางเดียวกันแต่พี่สิทธาบอกเราแล้วครับว่า
โอ้โหได้เล่นคนสุดท้าย หนึ่งกับสองกับสามเพื่อนเอาไปละอะสวน
แต่มีสี่กับห้าให้ได้ลุ้นแต่อาจจะใช้คำว่าช่างมัน
แทงสวนเลย แทงสวนเลย อยากอยากอยากจะพูดมานานแล้ว
โอเคงั้นลุ้นอันดับสิบไปเลยดีไหมพี่
ไม่มีปัญหาอะไรก็ได้ แต่ถ้าสี่นี่หลอกก็ได้ที่หนึ่งนะเอาละ
ไหนไหนมันหล่อยังไงมัน หล่อยัง ก็มันมันเหลืออยู่อันเดียวที่สูงที่สุดอะ
โอเค มาลุ้นกันว่าในข้อนี้ครับตั้งใจทำงาน
ไม่เล่นเกมการเมืองอยู่ในโพอันดับที่
อันดับที่เก้าครับโอ้โห มาละ อ่า อะ
ไม่อยู่ใน top five แต่ก็ได้พูดในสิ่งที่อยากทำจริงๆ
เอาละทีนี้นะครับเราจะมาดูดีกว่า
ว่าอันดับที่ยังเหลืออยู่อะเดาเล่นๆเดาอันดับสี่แล้วกัน
เดาเหมือนกันก็ได้นะฮะพี่วิโรจน์คิดว่าอันดับสี่เรื่องอะไร

รับฟังเสียงประชาชนนะฮะคิดว่านี่อันดับสี่

เห็นด้วยว่าระดับสี่น่าจะเป็นรับฟังเสียงประชาชนครับ

ทีนี้นะฮะเรามาดูอันดับโพลทั้งหมดเลยแล้วกันครับ

นี่ นโยบายทำได้จริงอันดับหนึ่งครับ
ทำให้คุณภาพชีวิตคนกรุงอันดับสอง

มีวิสัยทัศน์ทันสมัย
อันดับหกรับฟังเสียงประชาชน
แหมใกล้ใกล้ใกล้ top ห้า นะครับ

ส่วนอันดับเก้าในพี่สินทาตอบไปแล้วว่า

ส่วนอันดับสิบนี่ถึงลูกถึงคน

ผู้แข่งขันทั้งสี่คนก็ชิงความได้เปรียบเสียเปรียบกันไป

กรุงเทพมหานครในฝัน

ต้องเป็นอย่างไร

เป็นความฝันของคนกรุงเทพมหานคร
ใครก็ตามที่ได้ตำแหน่งนี้

หรือสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงกลายเป็นความฝันลมๆแ

เพราะฉะนั้นเรามาดูฝันของพวกเรากันดีกว่าครับ

เมืองอัจฉริยะมหานครแห่งความทันสมัย
บ้านเมืองสวยสะอาดตาเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีสิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์คนทุกกลุ่ม
เดินทางสะดวกเข้าได้ถึงทุกที่
อากาศสะอาดปราศจากมลภาวะ

มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน

จะได้ไม่ต้องลุ้นว่ามีใครมาดึงไปหรือเปล่า
มีพื้นที่สาธารณะครอบคลุมทุกเขต
และค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้
นี่คือฝันของพวกเราชาวกรุงเทพครับทั้งสี่ท่านครับ
ในฐานะที่คุณเป็นผู้สมัครเข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ทำฝันนี้ให้เป็นจริงหน่อย
สักครึ่งหนึ่งผมก็ตายตาหลับแล้วล่ะครับ

เอาละฮะและในโพลนี้นะครับ

ในโพลที่แล้วพี่สิทธาได้เล่นคนสุดท้าย

ถ้าเราไม่เจอ top five เราห้ามโทษเพื่อนแล้วนะ
ไม่ได้นะเราจะมามุกแทงสวนไม่ได้แล้วนะ

ฝันไหนเป็นฝัน top ไฟว์ เลย
ความฝันมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของกรุงเทพ

เพราะว่าแก้ยังไงก็แก้ลำบากครับ

รถกรุงเทพทั้งหมดเอามาต่อกันถึงเชียงใหม่

ยังไงรถมากกว่าถนนยังไงก็ต้องติด

พี่ลองบอกหน่อยสิครับว่าฝันของพวกเราจะเป็นจริงได้ยังไง

ไม่ถึงครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่ขึ้นรถไฟฟ้าหรอกครับ ครับ
ไปกันสองคนนั่งแท็กซี่ออกจากหน้าบ้านได้เลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้
เรื่องนี้กทมทำให้ตายยังไงนะครับ

เอามาดูเส้นทางแล้วก็ปล่อยรถให้ถูกต้อง
ระดมตำรวจจราจรเข้ามาในทุกแยกแล้วก็ มาแก้ปัญหานะครับอืมครับ
ก็จะดีขึ้นจะลดอุบัติเหตุบนถนนได้นะครับไม่เกิดอุบัติเหตุบนถนน

แต่ดีที่สุดคือต้องประสานกับรัฐบาลหรือหน่วยหรือเอกชนที่มาลงทุน
และก็พยายามเร่งขยายเส้นทางรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมถึง สิบ เส้นทางให้เร็วที่สุดครับ
เอาละฮะเสริมได้อีกนิดหน่อยครับยังพอมีเวลา

โอเคอ่าเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าไม่ว่าแต่ละท่านจะแสดงวิสัยทัศน์ยังไงนะฮะ
ผมจะกลับไปโพลแรกก็คือว่าอันดับหนึ่งนะฮะ
นโยบายทำได้จริงอย่าลืมนะฮะ

พี่โรสนานี่เป็นหนึ่งในฝันของคนกรุงเทพแต่อันดับไหนก็ไม่รู้ล่ะ

ก็มันก็เป็นความทุกข์ของคนกรุงจริงๆ ในเรื่องรถติดแล้วก็ ครับ
ไปไหนก็มีความทุกข์ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น นิ้งก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะติดหนึ่งใน ในห้าอันดับเนี่ยนะคะครับ
เรื่องรถไม่ติดค่ะ ครับพี่เอมองไงรถไม่ติด
มันก็ต้องทำให้ได้อะนะ อันดับแรกที่ทำได้ทันทีไอ้การก่อสร้างที่มันเต็มเมืองเนี่ย ครับ
เอาเลนจราจรไปตั้งเยอะมันจะไม่ติดได้ยังไงนะครับอ่า
ผู้ว่าต้องทำสิ่งแรกก็คือนะครับประสานทวงคืนนะครับพวกผิวทางจราจรจากการก่อสร้าง
รวมทั้งถ้าเกิดเป็นงานกทมกรุณาเร่งรัดให้มันเสร็จให้เร็ว
ชาวบ้านก็ได้ไม่เดือดร้อนรถก็ไม่ได้ติด นี่ทำได้ทันทีครับนะครับ
อะคุณวิโรจน์ยังไงรถไม่ติด สามสิบ
ปีที่ผ่านมาถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับปรุงรถเมล์ให้ดี
ถ้ารถเมย์ดีคนก็ใช้รถส่วนตัวน้อย รถก็ติดน้อยอุบัติเหตุทางจราจรก็น้อยลง
มลพิษทางอากาศก็ดีขึ้นถูกไหม ผมว่ารถเมล์เนี่ยถูกละเลยมานาน อ่า
เอาล่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าคลาสสิกตลอดกาลของปัญหาในกรุงเทพมหานคร
มันจึงกลายเป็นหนึ่งในสิบความฝันที่เราอยากจะเห็นสักครั้งก่อน
เราตายเหลือเกินว่าเออเป็นไปได้ไหมวะว่ากรุงเทพจะรถไม่ติด
แต่ความฝันนี้อยู่ใน top ไฟว์ หรือเปล่านะฮะ
โพสองนี่พี่สิทธาเปิดงานนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันครับ
รถไม่ติดอยู่ในลำดับที่

อันดับที่ห้าครับโอ้โห เอาแล้ว
รอดถือว่ารอดโอเคถือว่ารอด

อยู่ในอันดับที่ห้านะครับด้วยเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าอันดับห้าไปละ สี่ สาม สอง

ใครจะได้ไปนะครับ ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันในผู้ว่ามหานครท้าดวล
กลับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลนะครับ

ของความฝันของคนกรุงเทพมหานครทั้งสิบข้อนี้นะครับ
ซึ่งพวกเราชาวกรุงเทพก็ได้แต่ภาวนาว่า
ขอให้ฝันเหล่านี้เป็นจริงสักที
ซึ่งความฝันเหล่านี้ก็สะท้อนมาจากปัญหา
สะท้อนมาจากสิ่งที่เราต้องรับมือทุกทนกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน
เอาละในช่วงที่แล้วนะครับพี่สิทธาเปิดงาน ครับ
ได้อันดับห้าไปเรียบร้อยแล้วอะ
อันดับหนึ่งยังไม่ออกครับเพราะฉะนั้นพี่สิทธาครับ

หมายเลขเจ็ดครับผม

ก็อยากเลือกหลายข้อมากเลย
แต่ขอเลือกข้อแรกเลยค่ะเมืองที่น้ำไม่ท่วมค่ะ
ทำไมเชื่อว่านี่เป็นความฝันอันดับหนึ่งของคนกรุงเลยฮะ
ก็คนกรุงเขาก็มีความทุกข์กับเรื่องของน้ำท่วม มาตลอด ครับ
เราลงทุนก่อสร้างอุโมงยักษ์อะไรเยอะแยะแต่
ก็ไม่สามารถตอบสนองความฝันของคนกรุง
เพราะฉะนั้นคิดว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อหนึ่งที่อยู่หนึ่งในห้าค่ะ
เราจะมาดูซิว่าในสองนาทีนี้พี่รสนาจะทำให้ฝันข้อนี้เป็นจริงได้อย่างไร

ก็ในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย
ต้องยอมรับว่ากรุงเทพเป็นเมืองปลายน้ำ

เราเจอทั้งน้ำเหนือ น้ำหนุน แล้วก็น้ำฝน
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกรุงเวลานี้เราพัฒนาเมืองไปโดยไม่รู้จักภูมินิเวศ ของตัวเอง
เราเปลี่ยนจากการสัญจรทางน้ำ มาเป็นทางบก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เจอรถติด เราก็เจอน้ำท่วม
เพราะว่าเราสร้างตึกต่างๆ เยอะแยะ mixed use ต่างๆ เยอะแยะ
เราลดพื้นที่รับน้ำ อันที่จริงต้องบอกว่าบรรพบุรุษเราเนี่ย
เขาฉลาดในการที่เขารู้ว่าเราเป็นเมืองปลายน้ำ
เพราะฉะนั้นเราจึงมีคูคลองทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคูคลอง
แต่ปรากฏว่าเวลานี้เนี่ยคูคลองเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นที่ระบายน้ำเสีย
แล้วก็เป็นที่กองขยะต่างๆ โดยที่เราไม่ได้ขุดลอก
แต่เราไปใช้งบประมาณเยอะมากในการทำอุโมงค์หรือที่เก็บน้ำใต้ดินเพื่อที่จะชะลอน้ำ
แต่เราไม่ได้ใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติของเมืองกรุง
ทั้งที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคนกรุงเนี่ยเขารับน้ำขึ้นลงได้แต่ให้น้ำไปให้เร็วที่สุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของดิฉันก็คือการขุดลอกคูคลองค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคูคลอง
ถ้าเราขุดลอกแล้วทำให้มีพื้นที่ในการรับน้ำให้มาก
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยการรับน้ำเนี่ยเรายังสามารถจะฟื้นวิถีชีวิตตะวันออกแบบเวนิสตะวันออก
คือเราเป็นย่าของเวนิสนะฮะ เวนิสไม่มีทางที่จะมีคลองถึง พันแปดร้อย กว่าคูคลอง
เพราะฉะนั้นการที่จะทำในส่วนของการขุดลอกคูคลองจะช่วยในการสร้างงานให้กับประชาชนด้วย
เพราะเวลานี้เนี่ยเรากำลังลำบาก เราควรจะขุดลอกคูคลองแล้วก็ทำให้มีพื้นที่รับน้ำ ฮะ
ถ้าเราต้องการให้น้ำไปเร็วเราก็เครื่องผลักดันน้ำ
เมืองที่น้ำไม่ท่วมถ้าเป็นพี่สิทธาแล้วมองยังไง
ครับมองว่าอยู่ในหนึ่งในห้าครับ ครับ
แล้วก็เห็นด้วยกับพี่รสนาว่าเรามีคลองเยอะ ครับ
นอกจากจะขุดลอกคูคลองแล้วเนี่ยก่อนที่ฝนจะมา

มันจะได้ตกแล้วไปรอระบายอยู่ในคลอง ไม่ไปรอระบายอยู่ตามหน้าแข้ง
ตามหัวเข่าประชาชน อ๋อขอบคุณมากเลยฮะแหม
เมืองที่น้ำไม่ท่วม มองว่าถ้าเกิดจะแก้ได้เนี่ย

ผู้ว่าจะมาทำแบบเดิมเนี่ยเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรไม่ได้
มันต้องเข้าใจก่อนนะนะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองแอ่ง
เป็นกระมังคอนกรีตสมบูรณ์แบบไปแล้ว
มันอยู่ได้ระบบปั๊มแถวแถวห้องส่งเนี่ย

ถนนขึ้นคลองคลองขึ้นแม่น้ำเจ้าพระยา
เรายืนอยู่ตรงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนู้นนะนะ
แสดงว่าระบบปั๊มเนี่ยที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย

มันต้องมาถึงเวลาใช้ระบบอัตโนมัติเสียที
โอเค อ่า นิดๆหน่อยๆ โอเค อะ คุณวิโรจน์ใช่เลย

สำหรับป้องกันเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันจัดงบแบบไม่เห็นหัวประชาชนอะ
ก็ปีหนึ่งสองพันล้านเอาไปประเคนให้กับผู้รับเหมาอุโมงค์ยักษ์เนี่ย

แต่งบที่สำหรับการดูแลท่อระบายน้ำเนี่ย
พอหักเงินเดือนข้าราชการเหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้าน ห้าสิบ เขต อ่า

แล้วงบสำหรับซื้อเครื่องสูบน้ำแบบเคลื่อนที่ใช่ไหม

ของงบไปพันล้าน นั้นเนี่ยคิดว่าเขาตัดเหลือเท่าไหร่
ศูนย์ อ่าโอเคเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
แม่ บันเทิงเว้ย
อย่างนั้นนะผมดีใจนะในเรื่องนี้แต่ละคน
ใช้คำว่าอินเหมือนกัน อินเหมือนกัน ใช่
น้ำท่วมนี่แม่มันคลาสสิกตลอดกาลจริงๆ
ล่าสุดเนี่ยป้ายทะเบียนผมหายด้วยนะท่วมครั้งล่าสุดเนี่ย
มาถึงตรงนี้พี่รสนา ลุ้นครับ
ว่าเมืองที่น้ำไม่ท่วมความฝันนี้

และ ข้อนี้อยู่ในอันดับที่
แล้วก็อันดับที่ อันดับที่
เก้า อ้าวโอ้โหไปลึกเลย สี่จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์

โอ้โหเอาละอะตกงงงงเหมือนกัน
เสียดาย เสียดาย มากเห็นด้วยพี่รถนะนะ งง เหมือนกัน
แสดงคนไม่เชื่อ แล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไงอะ
อ่าแปลว่าโพลนี้เดาไม่ง่ายนะฮะ
เพราะว่าเราก็เชื่อกันว่า
เมืองที่น้ำไม่ท่วมน่าจะเป็นความฝันอันดับต้นๆ
ของคนกรุงเลยกลายเป็นในโพลนี้อยู่อันดับเก้านะฮะ
โจทย์คือในฝันนะฮะ
นั่นแปลว่า โอ้โหวันนี้ความใฝ่ฝันของผู้คนที่อยู่ในเมืองใหญ่
เขามองอะไรเป็นอันดับหนึ่ง
เขามองอะไรอยู่ใน top five

ให้เกียรติจับอันดับสามและสี่เลยแล้วกันครับ

อันดับสามหมายเลข

หมายเลขสี่นะครับ
นั่นแหละครับว่า

หมายเลขหนึ่งนะครับพี่วิโรจน์ปิดงานนะครับ
จริงแล้วเหมือนจะได้เล่นก่อนแล้วได้เปรียบ
กลายเป็นโพลนี้เล่นสุดท้ายเผลอๆได้เปรียบฮะมา
เพราะว่าเดาทางยากอยู่เหมือนกันเอาละ ฮะใช่ครับนะผมได้รับเลือกไอ้เป็นจับเป็นคน

ใจเย็นก่อนพี่เอเมื่อกี้โพลแรกนะคุณได้อันดับหนึ่งนะ ครับผม ใช่ครับ

คัญที่สุดอะมันก็คือชีวิตเปล่านะ ที่สุดอะเพราะงั้นมันมีอยู่ข้อเดียวที่มีคำว่าชีวิต ฮะ ครั
มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแน่นอนครับ

เราลองมาดูซิว่าความฝันนี้นะฮะ
จะอยู่ในอันดับหนึ่งในโพลหรือเปล่า

นะ สองนาทีพี่เอบอกผมหน่อยว่า
ความฝันนี้จะเป็นจริงได้อย่างไรครับ

ความปลอดภัยในชีวิตของคนกรุงเทพนะครับ
ควรจะเป็นสวัสดิการพื้นฐานเลยครับ

อันดับแรกต้องได้รับการดูแลครับ
ไม่ใช่กล้องวงจรปิดที่อยู่มานี้นะครับ

อันดับแรกเลยก็คือกล้องวงจรปิด

ให้ทุกท่านได้ดูได้ด้วยนะครับ

โอ้โหภาพชัดนะครับ
แล้วเก็บไว้ใน cloud computer
ตรงนี้ทำให้ไม่ว่าเวลาใด

และที่สำคัญติดตั้งได้ทุกที่

ว่าคนกรุงเทพต้องใช้อินเทอร์เน็ตฟรี
ทำให้คนกรุงเทพนอกจากลดค่าใช้จ่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตแล้ว
ยุคใหม่ซึ่งเทคโนโลยีดีราคาถูกเนี่ย

ข้อที่สองกรุงเทพยังมืดอยู่เลยครับ
เปลี่ยนนะครับไอ้หลอดไฟติดติดดับดับๆเป็นหลอดไส้เนี่ย
เมื่อสว่างมันก็ปลอดภัยถูกไหมครับ
และสิ่งที่คนกรุงเทพเจอมากที่สุดก็คือ
ความปลอดภัยเรื่องฟุตบาททางเท้าถนน
ตั้งใจครับไม่ให้เสียเหลี่ยมวิศวกรเลยครับ
ว่าให้มารู้ไปว่าถ้าเกิดมีผู้ว่าชื่อสุชัชวีเนี่ย

คนก็เดินได้ปลอดภัย ลูกก็เดินไปโรงเรียนกลับบ้านได้
หรือคนทำงานทุกวันเขาก็ปลอดภัยในเวลาเดินบนนะครับฟุตบาท
และตั้งใจว่าจะสังคายนาเรื่องการจราจรเสียทีครับ
อุบัติเหตุเยอะครับ ทางม้าลายทางข้ามต้องศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งมันตรงกับเทคโนโลยีครับ ตอนนี้คนไม่กลัวเลย
เพราะว่ากล้องมันมองไม่เห็นไม่มีการจับ
มองเห็นได้จริงนะครับ ตรวจสอบได้
เชื่อเถอะครับปัญหาเรื่องการจราจร

เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินลองถามเพื่อนๆแต่ละคนดูบ้าง
คุณวิโรจน์คุณมองยังไงอะความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของคนกรุงเทพ
ว่าความสำคัญมันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย
แต่อย่างเช่นที่บอกรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้าเนี่ย อืม
คุณจะไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้า
ในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างวัดพระแก้วหรือหน้าทำเนียบ อืม
แล้วที่สำคัญคือผมก็ไม่รู้ว่าจะติดกล้องไว้ทำแมวอะไร
สมมติผมเกิดถูกรถจะเฉี่ยวอะบนบนทางม้าลายอย่างเงี้ย
ผมไปแจ้งความตำรวจถามผมว่าอะไรรู้ไหม

และไอ้กล้องเนี้ยที่ลงทุนด้วยภาษีของผม เนี่ย อ่า
มันไม่เคยคิดจะส่งข้อมูลไปให้กองบังคับการตำรวจนครเอ้ยกองบังคับการตำรวจจราจร
เปรียบเทียบปรับหรือทำอะไรตามกฎหมายเลยเหรอ อ่า
เลิกเป็นเมืองที่ผลักภาระให้กับเหยื่อได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่โดนรถเฉียวนะฮะ

ใช่ไหมฮะจะมีประโยชน์ต่อ ท่าน จะ

ใครจะไปจำได้บ้าบอ
แล้วก็ต้องมีการมอนิเตอร์ได้ ตลอดเวลาครับ
ไม่ใช่ว่าพอเราอยากจะดูว่ามันเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไรหรืออะไรอย่างนี้
กล้องเสียอะไรเป็นเพศแบบนี้เนี่ย ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ฮะอืม
เพราะฉะนั้นความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ครับพี่สิทธาแล้วครับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ครับ
พอมาพิจารณาดูแล้วครับผมว่าพี่เอเมื่อกี้ได้ที่หนึ่งมาแล้วนะ
ผมว่าหวยจะไปออกสิบเอ็ดนะหนึ่งกับหนึ่ง
พี่เอจะได้หนึ่งอีกอันหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะเราทำโพลในช่วงนี้
ช่วงที่ผ่านมามีข่าวที่อยู่ในกระแสของพี่น้องประชาชนสองสามข่าว
เกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั้งนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าทำโพลแล้วเนี่ยคนจะสนใจแล้วก็เป็นปัญหา
ซึ่งผู้ว่ากทมควรที่จะทำแล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทั้งทั้งหมดนะครับ ครับ
มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกี่ยวข้องโดยตรง คือเรื่องเรื่องเรื่องคุณหมอกระต่าย
ก็ก็อยู่ในใจประชาชนแล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่กทมควรที่จะดูแลครับครับ
เราจะชมเพื่อนแต่เราก็เลี้ยวเข้าตัวเอง
เยี่ยมไปเลย ความสามารถในการหาเสียง

ฝันนี้อยู่ในอันดับเท่าไหร่
พี่เอสุชัชวีนี่ในโพลที่เราได้อันดับหนึ่งไป
รอบนี้ได้อันดับหนึ่งอีกนี่ฮาเรียกว่าฮาเลยนะฮะ

หนึ่งครับโอ้โหเอาแล้วโอ้โหเอาแล้วโอ้โหเอาเอาเอาเอาโอ้ต้องยอมเขา
ให้เขาโอ้โห บ้าบอ
เอาละฮะแม่ไม่ธรรมดา
เอาละครับ และข้อนี้เป็นความฝันของคนกรุงอันดับหนึ่งจริง ๆ ครับ
จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับแม่

ยังไง พี่เอ แม่วันนี้ ครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะเพื่อนๆไม่เลือกก็เลยมาได้ข้อนี้
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับแม่ต้องบอกแบบนี้ฮะวันนี้เดือดดีจริง ๆ เลยนะครับ
ยังเหลืออันดับสอง สาม สี่ให้ลุ้นกัน
และคนสุดท้ายตัวจี๊ดของเรารอปิดงานอยู่
เพราะฉะนั้นคุณวิโรจน์โพลที่แล้วก็ได้อันดับไหน สอง
เพราะฉะนั้นถ้ารอบนี้นะได้สองเหมือนกันรอพอกันนะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับ
กลับเข้าสู่ผู้ว่ามหานครท้าดวลในช่วงสุดท้ายนะครับ
และผู้แข่งขันคนสุดท้ายก็รออยู่นั่นคือหมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์นะครับ
ในช่วงที่แล้วต้องบอกว่าดรเอคุณสุชัชวีนี่อื้อหือโพลหนึ่งก็ได้อันดับหนึ่ง
โพลสองก็ได้อันดับหนึ่งนี่โอ้โหถือว่าหล่อในหล่อนะฮะ
แต่คุณวิโรจน์อันนี้ต้องลุ้นเหมือนกันเพราะว่าในโพลที่แล้วคุณได้อันดับสอง

และอันดับสองยังไม่ออกเหมือนกัน
ถ้าได้เรียกว่าอันดับสองทั้งสองโพลก็ถือว่าไม่ธรรมดา

ผมจะพยายามไม่ทำท่าอะไรเพื่อให้ผู้แข่งขันไปตีความเลย

การคงความเป็นกลางไม่ใช่เรื่องง่ายจริง

คุณวิโรจน์ในฐานะที่คุณเป็นผู้แข่งขันคนสุดท้าย

คุณดูแนวทางแล้วพบว่าโพลนี้ทายไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายแต่ผมคิดว่ามันต้องอันนี้แหละ
นะครับเพราะว่าทุกคนก็บ่น ว่า
ของข้าวข้าวของทุกอย่างแพงค่าแรงถูก ราคาสูงหมดยกเว้นกำลังใจ

สูงหมดทุกอย่างยกเว้นกำลังใจ ฮะ
จริง ๆ แล้ว character คุณเนี่ยคุณควรจะมีไม้อะไรสักอันนะ
เราเป็นสายฟาด เราเอะอะยังไงไม่รู้เรากูฟาดอย่างเดียว อ๋อฮะ
มือไม้เลยมือไม้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้เรามือเปล่า

เพราะฉะนั้นหาอันดับสองให้เจอครับ

นั่นเลยฮะค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้

ค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้

โอเค ทำไมมั่นใจข้อนี้ว่าอันดับสองเนี่ย อ่า

ใช่ไหมปัญหาหนี้ครัวเรือนบ้างใช่ไหมแล้วก็
เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพต้องยอมรับหนึ่งคนเลี้ยงหลายปากนะครับ

ไอ้นั่นก็ขึ้นไอ้นั่นก็ขึ้นมีแต่กำลังใจที่ลงอะ

ผมว่าไอ้นี้แหละที่โดนใจคนกรุงเทพในภาพรวมนะ

แต่มันจะทายถูกหรือเปล่ามันก็

เพราะฉะนั้นคุณมีสองนาทีเพื่อจะบอกซิว่า
ค่าครองชีพที่เหมาะสมกับรายได้ฝันนี้จะเป็นจริงได้ยังไง

ผมคิดว่าเนี่ยฮะนี่คือปัญหาในเมืองใหญ่เลยนะครับ
ทุกอย่างนะครับในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
เราเชื่อไหมครับว่าแม้แต่บ้านพัก
ที่เราอยู่ในกรุงเทพมหานครทุกวันนี้เงินเดือนเรา
โตตามราคาที่พักอาศัยไม่ทันนะครับ
แล้วคนกรุงเทพก็ต้องถูกผลักออกไป
อยู่นอกเมืองหรืออยู่ที่ไกลออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
แต่คราวนี้วิบากกรรมมันยังไม่ใช่แค่นั้นสิครับ
พอเราไปผ่อนบ้านนอกเมืองใช่ไหมครับ
โอเคผ่อนบ้านมันอาจจะถูกแต่มันก็ฟิตกับเงินเดือนนะฮะ
แต่ปรากฏว่าราคาบ้านที่ผ่อนถูกลง

เข้ามาทำงานในเมืองร้อยสองร้อย
ปรากฏว่าค่าบ้านถูกค่ารถแพง
คือชีวิตทุกวันนี้นะยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนอีกใช่ไหมครับ
ใครมีลูกใช่ไหมครับก็ต้องซื้อแท็บเล็ตค่าอินเทอร์เน็ต

ค้าใครสำหรับที่ค้าค้าขายทำงานอาชีพอิสระ
งั้นรายได้เมื่อหักค่าใช้จ่าย ก็เหลือน้อยลงกำลังบริโภคของเมืองก็น้อยลง
และถ้าเมืองที่ไม่มีการซื้อไม่มีการบริโภคเมืองมันก็ซบเซา
ดังนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มต้นรัฐสวัสดิการ
โดยการเติมสวัสดิการเข้าไปให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุด
เช่น ผู้สูงอายุใช่ไหมครับที่เรามีนโยบายว่าจะเติมให้ได้ทุกคนนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ
เด็กเล็กนะครับแรกเกิดถึง หก ปีนะครับก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน
ซึ่งตอนนี้เด็กยากจนเท่านั้นที่ได้นะครับ นี่เราก็จะได้ทุกคน
ผู้พิการที่ได้อยู่ แปดร้อย เราก็จะเติมเข้าไปให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนแล้ว
เรายังมีนโยบายในการทำให้ทุกคนนะครับเข้าถึงการรักษานะครับสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับ
แล้วก็อุดหนุนตั๋วรถเมล์ต่างๆ เพื่อลดค่าครองชีพลง
และเป็นการเติมกำลังซื้อให้กับเมือง
เราลองคิดดูสิครับว่าเมืองที่มีกำลังซื้อ มันจะมีการลงทุนใช่ไหม
และมีการจ้างงานใหม่ๆเกิดขึ้น และเมืองมันจะกลับมามีความหวังสำหรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอเคเอาละหมดเวลาพอดีนะครับ
ยังคงสไตล์ความดุเดือดคมชัดเอาไว้นะฮะ
ทีนี้เราลองมามองมุมนี้ในสายตาเพื่อนๆกันดูบ้างนะครับ
พี่สิทธาเรื่องค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้พี่มองไงฮะ
ตอนนี้ลงไปถามพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ครับ
จ้ะ อันดับหนึ่งที่ไปสัมผัสจากการลงพื้นที่จริงๆเนี่ยคือเรื่องนี้ครับ
คือเรื่องรายได้ไม่พอกับรายจ่าย
แต่พอเป็นคำถามว่าค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้เนี่ย ผมครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดทุกสมัยมานะครับ
สอบถามเนี่ยจะเป็นเรื่องน้ำท่วมรถติดอากาศ มลภาวะ
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยค่าครองชีพที่ไปสัมผัสเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งจริงๆ
ต้องเลยค่ะเพราะว่าคนบ่นกันมากค่ารถก็แพง
การเดินทางใช้เงินเยอะมากแล้วก็
หารายได้ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ในแง่ของการลดค่าใช้จ่ายเพื่อ เพิ่มรายได้ นะคะ ครับ ครับ
ซึ่งก็เห็นด้วยมากเลยที่จริงข้อนี้ก็อยากจะเลือกนะคะ
แต่ว่าเราก็เดาผิดจริงๆว่า
ครับ เพราะว่าในโพลนี้เราว่ากันในเรื่องเกี่ยวกับมหานครในฝันนะฮะ นะคะ
วิธีการตอบของคนก็อาจจะต่างออกไป
จากข้อสังเกตที่เราเข้าใจ
น่าจะมาเป็นเบอร์สองจริงๆนะ ครับ
เพราะว่าเป็นห่วงคนที่มีครอบถ้าเกิดเด็กนักเรียนก็ยังพอ
เดี๋ยวนี้ก็มีเรียนฟรีมีอะไรต่างๆ กู้ได้ครับ
แต่คนที่เริ่มต้นมีครอบครัวเนี่ยนะ
ลูกเขาอะถ้าคิดแล้วว่าต้องไปเรียนไกล

มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ผูกพันยาวนาน
แล้วพอโตขึ้นพ่อแม่เราก็แก่ลง
ถ้าเกิดต้องไปรอคิวไปรอการรักษา
ทั้งที่ศูนย์บริการสาธารณสุขมันควรจะดีใกล้ๆบ้าน
ผมเลยคิดว่าตรงนี้ผู้ว่ากทมสามารถเยียวยาพวกนี้ได้จริงๆ
ครับอะคุณวิโรจน์ มาลุ้นเลย
พอฟังเพื่อนๆแล้วผมค่อนข้างมีหน้ามีตาและมั่นใจมาก มีหน้ามีตา
ตอนนี้ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ล่ะ แต่ โอเค โอเคขอให้ได้สองเบิ้ลนะเรียกว่าสองเบิ้ลนะ แต่ มีหน้ามีตาไว้ก่อน
สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมเรามาดูความฝันข้อนี้
ค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้นะครับอยู่ในโผอันดับที่

โอ้โห เอาแล้วแม่เฉียดนะถือว่า

เพราะสามลบสองได้หนึ่ง โอ้โหเอาเว้ย

เว้ย จริง คุณผู้ชมลีลาการแบบว่า
ดาโอเคอะขอให้ได้อะไรนะ

มีอะไรที่มันจะเจ็ดเจ็ดอะไรหน่อยไหม
ก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็ให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้ว
หรืออย่างนี้ไหมพี่โรสนาแกล้งสะดุดล้มแล้วโอ๊ย เจ็บจัง เลย ได้ โอ้ย เจ็บ

สำหรับความฝันข้อนี้ค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้นะครับ
อยู่ในอันดับสามที่ สิบสี่
ทีนี้เรามาดูอันดับสองกันดีกว่า
ลองหาอันดับสองเล่นกันพี่สิทธา

อากาศสะอาดปราศจากมลภาวะ
ซึ่งก็รวมถึงเรื่องขยะเรื่องอะไรด้วยเนี่ย

เคคิดว่าเรื่องอากาศน่าจะเป็นอันดับสอง

เพราะว่าถ้าตอนนั้นไม่เลือกเรื่องน้ำท่วม
ก็จะเลือกเรื่องไอ้รายได้กับเรื่องของอากาศสะอาด อ่าโอเคพี่เอล่ะครับ ฮะอันยากนะครับนะ ยาก

เพราะเบอร์หนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ครับ เพราะว่าอากาศมันก็เกี่ยวกับชีวิต

อันดับสอง เดินทางสะดวกผมว่าคนต้องคิดถึงรถเมล์นะ
เราเจอรถเมย์แบบหลายชั่วอายุคนมาแล้ว

เอาละทีนี้เราจะมาดูกันว่า
เอ๊ะ ความฝันของคนกรุงเทพ

นี่ครับ นี่ครับ บ้าน
เมืองสวยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย

ว่าโพลนี้เดาใจคนกรุงเทพได้ยากจริงๆ

สิบความฝันจากหลายล้านคน

เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่นะครับ
ทำความฝันของคนกรุงเทพให้เป็นจริง

สักครึ่งหนึ่ง ตายตาหลับแล้วครับใช้คำนี้เลย

เรามาดูทั้งหมดของความฝันของคนกรุงเทพครับ
นี่ฮะ อันดับหนึ่ง

อันดับสี่อันดับ สี่เดินทาง สะดวกถึง ทุกที่ไม่ ธรรมดาเลย วิโรจน์

อากาศสะอาดอยู่อันดับหก
สิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์อยู่อันดับเจ็ดครับ
เมืองอัจฉริยะอันดับแปด

และอันดับสิบมีพื้นที่สาธารณะครอบคลุมทุกเขตนะครับ

เข้าชิงตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับ
แล้วก็ไม่ว่าใครก็ตามได้ตำแหน่งนี้ไปนะครับ
ฝากดูแลกรุงเทพของเราด้วยนะฮะ
และเกมไม่ได้จบในรายการครับ
เพราะสุดท้ายตัดสินกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
แล้วผมก็เชื่อว่าจากนี้ต่อไป
ทั้งสี่ท่านก็มีภารกิจในการหาเสียง

เพื่อลงสู้ศึกในการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้

นอกจากที่จะต้องพยายามทำยังไง

พี่สิทธาให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยครับ ครับ

ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

ผมเชื่อว่าเป็นเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ
ครับ แล้วก็ใครก็ได้ที่มาเนี่ย

ผมมองว่าครั้งนี้ครับเป็นความหวังของคนกรุงเทพ
และคนกรุงเทพก็ไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่า

เดี๋ยวเก็บพี่รสนาไว้สุดท้ายแล้วกัน
พี่เอให้กำลังใจพี่น้องเราหน่อยครับ
ดีใจมากนะครับที่เป็นผู้สมัครในรอบนี้

แล้วก็พี่ๆทั้งสามเนี่ยหลังเวทีเนี่ย

เราเราไม่ได้มองว่า
แต่ละคนเนี่ยต้องแข่งกันเป็นเอาเป็นเอาตาย

ผมดีใจที่ผมได้เจอพี่วิโรจน์
พี่รถแล้วก็พี่ปุ่นนะครับ

พี่บุญจะมาช่วยเอใช่ไหม ช่วยได้ช่วย

เป็นกำลังใจให้พี่ปุ่นพี่รถแล้วก็พี่วิโรจน์ด้วยครับ
เลือกเลย อะโอเค

ผมให้กำลังใจเป็นคำคมได้ไหม ได้ครับ
จงมีความสุขกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
ไม่ต้องรอไปเจอใครที่สรรเขื่อน

แต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็สนับสนุนการท่องเที่ยวนะ
ตอนนี้เห็นหลายเขื่อนเนี่ยรถจอดกันแน่นเลย

ก็คิดว่าปีนี้เนี่ย เป็นครั้งแรกการเลือกตั้งอย่างที่ว่าเกือบสิบปีที่ผ่านมานะครับ
เราก็มีคนที่มีคุณภาพที่เสนอตัวเพื่อให้ชาวกทมได้เลือก นะคะ ครับ
ทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็ทุกคนก็ถือว่าเรา มาเสนอตัวให้คนกทม.
ที่จะใช้วิจารณญาณในการเลือกที่ดีที่สุดนะคะ
ใครก็ได้นะคะที่เป็น
ก็ดิฉันก็แสดงความยินดีกับทุกคน

นั่นไง แล้วโอ้โห มาตอนนี้ ขอบคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบคุณค่ะสุดเลย

หมายเลขหนึ่งคุณวิโรจน์ หมายเลขสี่คุณสุชัชวี หมายเลขเจ็ดคุณรสน
และหมายเลขสิบเอ็ดคุณสิทธา

โปรดติดตามตอนต่อไป